คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องของความเชื่อความศรัทธาหน่อยค่ะ
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
สาธุเก้าเก้าใครพรีออเดอร์ทันบ้างนะคะ
สำหรับเหรียญรุ่นวีรสตรีต้านโควิด
ตรวจทุกรอบรอดทุกรอบนะคะของคุณแต้วนัทพร
เพราะว่าเธอเปิดพรีแบบน้อยมากจริง
นี่เตรียมตัวรอรับเหรียญได้เลยสำหรับใครที่เอฟเข้ามาทัน
คุณผู้ชมดูภาพนะเจ้าแม่ประทับร่างแล้วค่ะ
แต้วนัทพรบรรจงเขียนรายชื่อผู้ที่เลื่อมใสสัทธาในตัวเจ้าแม่
พรีออเดอร์ทันร้อยคนแรกไม่ธรรมดา
และงานนี้บอกเลยว่าทำมือล้วนค่ะเพราะว่าแต้วเนี่ยบอกเลย
ให้ดูเลยซองเอกสารเนี่ยเตรียมส่งลูกค้า
ใครที่สั่งไม่ทันรอบนี้ไม่ต้องเอามือไก่หน้าผาก
เตรียมเลยเตรียมนิ้วรอโทรศัพท์ให้พร้อมค่ะ เขาจะเปิด pre-order รอบ สอง ตอนสิ้นเดือนนี้นะคุณผู้ชม และที่
ไปอีกก็ตรงที่เตรียมแพ็คของเองกับมือนี้นะคะ
จากที่เจ้าแม่เนี่ยเคยครวนเอาไว้คุณบอกว่าจมูกน้องนางนั้นบานกว่าใคร
เพราะโดนแห่โดนแยงสวอปมาหลายรอบแล้วนะฮะเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเป็นมือน้องนางนั้นหงิกกว่าใครตอนนี้แพ็คส่งอย่างเดียวเลยคุณผู้ชมค่ะ

หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าคุณพลอยค่ะคุณพลอยพิมรจิตของเรา
เป็นผู้โชคดีที่สั่งไปได้สองสองเขาเรียกอะไร
สองเหรียญ คุณ ซี เอฟ ทันใช่ไหม?

ไงเนี่ยเขาตอบมาแล้วเนี่ยเขา ให้จัดส่งแล้วก็ให้เราโอนเงินแล้วก็ส่งที่อยู่ไปนะคุณผู้ชม
แต่ดิฉันเนี่ยไม่รู้อ่านข้ามบรรทัศน์ไป

เขาก็คงจะตอบอยู่หรอกตอนนั้น
คุณคือหนึ่งในหนึ่งร้อยคน
แต่ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมน้องแต้วนี่เขาทำบุญใช่ไหมคะ
มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์คุณผู้ชม
ไปคอมเมนต์บอกว่าจะขายทำไมแต้วเอ้ย
ขายอันละสามร้อยแปดสิบร้อยอันก็แค่สามหมื่นแปด
มีเงินเยอะแยะเอาบริจาคไปเลย

ไปดราม่ากันเลยค่ะไม่ว่าเงินจะมากจะน้อยขอให้ดูที่เจตนา
แล้วอย่างที่บอกไปแต้วเนี่ยเขาตั้งใจทำบุญจริงนะคะ
ใครไม่สะดวกก็ไม่ต้องนะคะแค่นั้นเองค่ะไม่ต้องดราม่า

คือเงินทั้งหมดไม่ได้ทั้งหมดกี่บาทนางให้ทำบุญหมดเลย
ใช่ค่ะคือจริงแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่า
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องงมงมงายอะไรแบบนี้หรือเปล่า
แต่ให้ดูที่วัตถุประสงค์ที่พี่แจ๊คบอกไป
ว่าจริงเนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์โดยที่ไม่หักค่าใช้จ่ายอะไรเลย
เขานำไปทำการกุศลนะ
เขานำไปมอบให้กับสถาบันบำราชนะ
สุดยอดเหมือนกันนะเห็นบอกว่าคุณเตรียมทำหิ้งแล้วก็ถวายน้ำแดงให้เหรียญเจ้าแม่นาคีแล้วเหรอ?
ใช่เพราะว่าสั่งไปสองก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวถ้าได้แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ